หนุ่มวัยสามสิบสองปีค่ะทะเลาะกับเพื่อนรุ่นพี่เรื่องยาเส้น
ถามเขาว่ามียาเส้นไหมเขาตอบว่าไม่มีอ้าวเป็นเรื่องสิคะ
ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมานะคะบันดาลโทษะค่ะ
คว้าท่อนเหล็กตีหัวเพื่อนรุ่นพี่ตายค่ะที่ส่วนตัวเองหนีไปไหนไม่รอดนะคะ
ถูกจับกลุ่มตัวไว้ได้ทันควันค่ะจุดเกิดเหตุเป็นห้องแถวนะคะ
อยู่ในอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีผู้เสียชีวิต
ชื่อว่าในปัญญาธรรมวงศาเป็นชาวหนองคายค่ะ
นอนเสียชีวิตอยู่หน้าห้องพักนี่แหละสภาพคือศีรษะแตกเป็นแผลชะกันเวอะหวะเลยนะ
ตัวไว้ได้สอบถามผู้ก่อเหตุที่ชื่อว่าสมชายเนี่ยทำไปทำไมเขาก็เล่าเลยนะ
เขาเล่าที่มาที่ไปเลยบอกว่าตอนแรกนั่งดื่มสุรากับผู้ตาย
หลังจากนั้นตัวเองหลับไปตื่นขึ้นมาค่ะ
ไปขอยาเส้นจากผู้ตายแล้วก็ถูกต่อว่ามีปากเสียงกันอย่างรุนแรงเอาฟังเสียง
เอาฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
ทิ่มหน้าผมอะ ผมเลยโมโห ผมก็เลยเอาคืนไงครับ เอาเหล็กครับ ครับ ครับ แล้วเราทำไงอะ เอาอะไรตีเขา เหล็กตีเนาะ ยอมรับเนาะ เรายอมรับเนาะ ผมยอมรับสารภาพครับ ผมยอมรับสารภาพครับแล้วฟังเสียงดูน่าจะยังมีความเมาติดอยู่เนี่ยนะคะ
สอบประคำเบื้องต้นตำรวจควบคุมตัวผู้ก่อเหตุสอบสวนอีกครั้ง

กฎหมายค่ะ